อกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่ให้สัมภาษณ์กับรายการข่าวช่องหนึ่ง
อาจจะทำให้นะครับคนที่สนับสนุนคุณพิธา
นะครับ นะหนักใจแทนกันนะครับนี่สมมุติว่าผ่านคือ
คุณผู้ชมครับนี่คือนะฮะ พลตำรวจเอกเสรี
พิสุทธิ์คือท่านไปให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์รายการข่าวช่องหนึ่งนะครับ
ก็ มีการพูดคุยว่านะครับจะรอร่วมรัฐบาลช่วงที่มีการจัดการเลือกตั้ง
แล้วจากนั้นผู้ประกาศก็ถามว่าพูดอย่างนี้เนี่ยไม่กลัวด้อมส้มจะเอาทัวร์ไปลงเหรอ
นะครับเท่านั้นแหละครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ผมขออนุญาตอ่านตามที่ ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์นะ
ด้อมส้มเป็นใครมีความรู้แค่ไหน
แล้วก็ระบุว่าด้อมส้มเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนครับเท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะไปดูนะครับในเพจนะครับ
พลตำรวจเอกเสรีนะครับก็ล่าสุดเป็นภาพการประชุมใหญ่
สามัญพักเสรีรวมไทยเมื่อสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งหลายคนนะครับหลายคนแสดงความเห็นบอกผิดหวัง
ผิดหวังแล้วบอกว่าเมื่อก่อนเคยเคารพนับถือเพราะท่านมีคุณวุฒิ กฎหมายครับ
แล้วก็ผิดหวังที่คิดว่าเคยเป็นคนที่ปกป้องนายพิธานะฮะ
บางคนนะครับถึงกับใช้คำว่านะครับ หมดความนับถือ

วันนี้ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามจากคนใกล้ชิดนะครับ
ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้ข้อมูลบอกว่า
ของงดให้สัมภาษณ์นะขอช่วงนี้นะครับ
ขอให้เบาดราม่าลงก่อนครับ
ขณะที่นะครับทวิตเตอร์ของคุณอมรัตน์ โชคประมิตรกุลนะครับ
ลงเอาไว้บอกว่าแฮสแท็กด้อมส้ม
คือคนที่ประจักษ์รู้ว่าสู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
ปฏิกิริยาของพวกเขาหลากหลายและใช่อาจมีที่ดูเกินเลยไปบ้าง
เพราะผู้มีอำนาจใช้นิติสงคราม
ทำให้พวกเขาไม่เหลือความหวังกับกระบวนการทางกฎหมายอีกแล้ว
พวกเขาโกรธแค้นต่อความอายุติธรรมอมหิตของผู้มีอำนาจ
เหนือการเลือกตั้งครับคุณผู้ชมครับ